ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเป็นเหตุสลดเลยนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านที่อำเภอศรีวิลัยจังหวัดบึงกาล
เขาก็ออกไปจับหนูนาตามชายป่าแล้วค่ะ
แต่ว่ากลับถูกสุนัขพันธ์ร็อตไวเลอร์สามตัว

นายสมหวังทองตันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเสียชีวิตสภาพศพนั้นเปลือยกายอยู่กลางทุ่งนาติดชายป่าบ้านใหม่พัฒนาหมู่สี่ตำบลศรีวิไลอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬตามร่างกายมีบาดแผลถูกคมเขี้ยวสัตว์ขนาดใหญ่กัดเป็นแผลฉกรรจ์ทั่วร่างจนเลือดแห้งกรังเลยนะคะในที่เกิดเหตุตำรวจพบร่องรอยการต่อสู้จนดินและหญ้ากระจุยกระจายเป็นวงกว้างและยังมีรอยเท้าสัตว์
หลายตัวเดินย่ำไปมา นอกจากนี้ยังพบมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดตกอยู่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ ใกล้กันก็พบเสื้อและกางเกงของผู้เสียชีวิตถูกกัดจนขาดรุ่งริ่งเป็นที่อนาจใจแก่ผู้พบเห็นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าชั่วโมง ใกล้ที่เกิดเหตุค่ะได้ไปพบกับสุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์สามตัวเพศเมียหนึ่งตัวเพศผู้อีกสองตัวเดินวนเวียนอยู่แก้มขวาของสุนัขตัวหนึ่งมีรอยถูกคมมีดกรีดเป็นแผลยาวเบื้องต้นก็
ทั้งหมดเป็นของร้านรับซื้อของเก่าอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนักนะคะ ตำรวจก็ไปสอบสวนแล้วก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายสมหวังออกจากบ้านไปเก็บบ่วงดักหนูนาตามชายป่า
ระหว่างนั้นคาดว่าเป็นช่วงสุนัขแม่ลูกหลุดออกจากกรงมาหากินพอดี
ทำให้ถูกรุมกัดแม้ว่าจะพยายามต่อสู้
แต่ก็ไม่สามารถสู้กับสุนัขพันธุที่สุดถึงสามตัวได้นะคะ
ล่าสุดนางประภัยโพธิราชอายุ เจ็ดสิบสอง ปีเจ้าของสุนัข
ก็เข้าพบพนักงานสอบสวนแสดงความรับผิดชอบค่ะ
ได้จ่ายค่าทำศพไปเบื้องต้น สามหมื่น บาท